เราจะมาดูกันนะครับว่าทิศทางของการลงทุนในระยะยาวต่อไปจากนี้เป็นอย่างไร
เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยเริ่มปรับตัวดีขึ้นบ้างแล้ว
ผลตอบแทนตลาดหุ้นก็ค่อนข้างจะตอบแทนออกมาดีเหมือนกันนะครับ
วันนี้เรามาคุยกันกับคำแนะนำกับเรื่องของการลงทุนต่อไปครับ
ผมอยู่กับคุณสินธนันบุญยอดนะครับผู้อำนวยการอาวุโสสาขาบัวหลวง Investment Station จากหลักทรัพย์บัวหลวงมาร่วมวิเคราะห์กันเช้านี้สดๆในรายการพร้อมกันนะฮะสวัสดีครับ อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เหมือนกับว่าทุกอย่างมันเริ่มจะกลับมาสดใส หรือเปล่าฮะเป็นผลจากอะไรครับ สวัสดีครับ ดูดีขึ้นอ่าก็คือหลักๆเนี่ยก็คือตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ทางภาครัฐเนี่ยครับที่เริ่มทำเนี่ย มันเริ่มส่งผลแล้ว จริงๆตลาดหุ้นเนี่ยเขาเรียกว่า อืม ครับอืม
มองล่วงหน้าไปถึงปีหน้าแล้ว ครับ
นะครับก็มองว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยเริ่มปรับตัวดีขึ้น
ปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยจริงในกลุ่มของนักวิเคราะห์

เขามองว่าปีหน้าเป็นยังไงแล้วนะครับตอนนี้
คือมองข้ามช็อตปีนี้ไปแล้ว มองข้ามช็อตปีนี้ไปแล้ว
ปีนี้คงดีแน่ๆ ปีหน้าเนี่ยเขาเลยมองว่าอาจจะดีกว่านี้
นะครับอย่างเมื่อวานนี้นะครับตลาดหุ้นไทยที่ปรับตัวขึ้นสูงเนี่ย

ครับ โอ้การลงทุนนี่คือลงทุนระยะยาวอยู่แล้วส่วนใหญ่ นะครับ อืม
เมื่อวานนี้ซื้อไป หนึ่งพันสี่สิบเก้า ล้าน เยอะทีเดียว นะครับ โอ้ ทีเดียวครับ
อันนี้ก็ถือลงทุนระยะยาวเหมือนกันนะครับ
ซื้อไป สองพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ล้าน ไม่น้อยนะก็ไม่น้อยนะฮะ ครับ
แสดงว่านักลงทุนต่างชาติมองภาพว่าตลาดหุ้นไทย
น่าจะกลับมาดูดีหรือเปล่าครับใน อนาคต อืมครับ

เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ตัวเลขเงินเฟ้อใช่ไหมครับปรับตัวดีขึ้น
บัตรสวัสดิการภาครัฐกระจายถึงมือคนทั่วๆไปมากขึ้น อ๋อ
จริงมาตรการเหล่านี้เนี่ยจะไปกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย
หลักๆเลยภายในบ้านเรา
คือชาวบ้านชาวช่องเขาก็มีเงินขึ้นมาหน่อย
ใช่แล้วก็เอาเงินไปจับจ่ายใช้สอย
อันนี้พอไปจับจ่ายใช้สอยเจ้าของที่ผลิตสินค้าก็จะมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น

คือผลพวงมาตั้งแต่เริ่มจากเขาเรียกว่าระดับฐานราก
ไปถึงระดับบนเลย บนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ต้องติดตามแล้วว่า
เทรนด์ที่ภาครัฐเริ่มทำการกระตุ้นเนี่ย
ต้องไปทิศทางไหนเพื่อ ให้เราลงทุนได้ อืม ครับ
แต่ในต่างประเทศเนี่ยวันนี้ก็โอ้โหต่างประเทศนี้ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะ
การลงทุนทั่วโลกนะครับบรรยากาศการลงทุนค่อนข้างดูดีนะครับ

ฝั่งยุโรปเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวได้ดีเหมือนกันเกือบทำ new high เหมือนกัน
ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานี้ก็ผมเชื่อว่านิวไฮเหมือนกัน
เกี่ยวข้องกับการที่ท่านนายกเราไปหาโดนัลดทรัมป์ไหมฮะ
คาดการณ์แบบนั้นว่าไปหาแล้ว
จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบที่สองเนี่ยยังไงอีก

เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ก็อาจจะยังไม่ได้ไปเยือนกันเต็มที่นะ
ยังไม่มีการพูดคุยกันเป็นแบบเรียกว่าเป็นหลักเป็นหลักการเต็มที่เป็นทางการ
ตอนนี้ก็ต้องน่าติดตามเหมือนกันแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เลยเอาชาร์ตมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
ว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้นี่ผลตอบแทนเป็นอย่างไร นะครับ ครับ

ตลาดหุ้นไทยตั้งแต่ต้นปีนะครับตอนนี้เนี่ยให้ผลตอบแทนไปแล้ว เก้าจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ โอ้

ถ้าเกิดดูจากช้าเนี่ยใครลงทุนแต่ต้นปีอาจจะอึดอัดหน่อย
แต่จะเห็นว่าโอ้ระหว่างทางเนี่ยภายในช่วง สองถึงสาม เดือนเนี่ยปรับตัวได้ดีทีเดียว นะครับหลัก ครับ
หลักๆเนี่ยมาจากนักลงทุนสถาบันแล้วก็นักลงทุนต่างชาติ

จริงการลงทุนเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้สึกอึดอัดเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ย

แสดงว่าเดี๋ยวก็ต้องมีทิศทางของมัน

นะครับเพราะฉะนั้นถ้าติดตามแล้วนะนะครับ
เพราะว่าตลาดหุ้นไทยปรับตัวมาได้อยู่ที่
พันหกร้อย นี่ผมเชื่อว่าใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วเนี่ย ครับ

แล้วก็ปีหน้านี้น่าติดตามต่อนะครับ

เวลาคุณวิเคราะห์ในการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ
ถ้าเห็นเห็นภาพเนี่ยคือตอนนี้รู้สึกแพงไปไหม

บริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยแพงไปไหม
ใช่นะครับจริงๆก็คือเอาราคาหุ้นต่อกำไรต่อหุ้นครับ
ถ้ามองภาพของทั้งตลาดหุ้นก็คือ
ส่วนกำไรต่อหุ้นก็เอากำไรบริษัทจดทะเบียนทั้งหมด
ที่อยู่ในตลาดหุ้นเลยมาคำนวณกันนะครับเราจะเรียกว่ากำไรต่อหุ้นนั่นเองนะครับ
อันนี้อาจจะเป็นวิชาการนิดนึงแต่จริงๆไม่ยากเลย

ผมมาให้ดูภาพถัดไปเลยละกันนะครับ
เรามองภาพว่าในปีนี้ สองพันสิบเจ็ด กับ สองพันสิบแปด
เวลานักวิเคราะห์ของเรามองภาพเนี่ยปีหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไร
นะครับอันดับที่หนึ่งตารางทางซ้ายนะครับมองดูภาพก่อนว่าปีนี้นี่
กำไรต่อหุ้นของบริษัททั้งหมดในตลาดหุ้นไทยนะครับ
จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดจุดแปดศูนย์ นะครับ ครับ
เมื่อกี้เอาจับหารกันก็ได้นะจะได้ค่าใกล้ๆกัน
แต่เขามองว่าในปี สองพันสิบแปด เนี่ยต้องโตขึ้นอีก
เพราะปีนี้กำไรประมาณใกล้ๆร้อยใช่ไหมครับ ครับ
ปีหน้าเขาบอกว่าจะโตสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะไปสักประมาณ
ร้อยสิบ ใช่ ร้อยสิบ นะครับร้อยสิบเลย ครับ

การกระตุ้นการใช้จ่ายเริ่มมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเริ่มมีการกระตุ้นการลงทุน
เริ่มมีการจ้างงานมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเงินก็จะเริ่มไหลเวียนอยู่ในระบบเศรษฐ

มันจะไปเห็นผลแบบตูมเดียวคือปีหน้าเลย
อาจจะเห็นชัดขึ้นในปีหน้า ชัดขึ้น
และอาจจะชัดขึ้นเรื่อยในแต่ละหลายปี
เพราะว่าเราขาดการลงทุนในภาครัฐก็ค่อนข้างมานาน
ตอนนี้ภาคเอกชนก็เริ่มเห็นภาพแล้วนิดหนึ่งถูกไหมครับ
ส่งออกไปไงครับ ตอนนี้เริ่มดูดีขึ้นใช่ไหม
เริ่มดีขึ้นเพราะฉะนั้นเริ่มเห็นภาพเศรษฐกิจที่ค่อนข้างชัดขึ้น
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเริ่มวิเคราะห์ไปได้เลยนะครับ
นักวิเคราะห์ของเราก็ เรียกเรียกว่าคาดการณ์ไปแล้ว อืม
ปีนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยน่าจะปิดไปอยู่ได้ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด จุด ครับ
ไม่ต่ำกว่านี้นะอยู่แถวๆนี้แหละ ตอนนี้เกินไปแล้ว อืมครับ
แต่สิ่งที่เขามองเขามองปีหน้าไปแล้วครับ

เขามองว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย

คือนักลงทุนที่อยู่ในตลาดหุ้นเนี่ย เขาไม่ได้เก็งกำไรกันแบบว่าโอ้โหครับ

ทุกคนอยู่บนหลักการคร่าวของความถูกหรือความแพงนั่นเอง
ตอนนี้กำไรเติบโตขึ้นเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นก็ควรปรับตัวขึ้นนั่นเอง

ก็ปีหน้าก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง จุด
ถามว่าคำนวณยังไง อันนี้ค่อนข้างง่ายเลย

ในสไลด์สุดท้ายนะครับ เอาตัวอย่างการคำนวณมาให้ดู

เมื่อกี้เรามองภาพเป็นเศษส่วนใช่ไหมอาจจะดูยากหน่อยใช่ไหมครับ

อันนี้เรามามองภาพเป็นเศษส่วนธรรมดานะครับ

ตลาดหุ้นไทยโดยค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ สิบห้าจุดเก้า ที่นัก วิเคราะห์คาดการณ์นะครับ อา
ถ้ากำไรนะครับหรือกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเติบโตขึ้น
เป็นประมาณเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าจุดห้าห้า นะครับจริงๆใกล้ๆหนึ่งร้อยสิบ นะครับ ครับ อืม
เอาย้ายข้างเท่านั้นเอง มาคูณกันเ ห็นไหมครับ อ๋ อ
เอา สิบห้าจุดเก้าศูนย์ คูณกับ หนึ่งศูนย์เก้าจุดห้าศูนย์ จะได้ตัวเลข หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง จุด
แต่นี่อยู่บน ไม่ยากถูกไหม นะครับนี่คือการคาดการณ์ว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนจะเติบโตขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า นะ ไม่ยากนะ อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดเซอร์ไพรส์ล่ะสมมติว่าลงทุนไปทั้งหมดแล้ว เติบโตดีขึ้น
ตัวเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้เยอะขึ้นเศรษฐกิจดูดีขึ้นมากกว่าที่เราคาดการณ์
ก็เอาตัวเลขข้างล่างเนี่ยเริ่มปรับตัวใหม่ คูณเข้าไปอีก ก็จะมองเห็นภาพ
ซึ่งอาจจะมากกว่านี้อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ได้ นะครับ ครับ
โดยสรุปแล้วหลังจากนี้ไปสดใสแน่นอนใช่ไหมฮะ
เท่าที่นักวิเคราะห์เราคาดการณ์นะ มองภาพว่าการทำทำทั้งหมดแล้วกระตุ้นทุกอย่างแล้ว
เพราะฉะนั้นคิดว่าภาพเศรษฐกิจของเรานี้น่าจะ สดใสอืม
ตั้งแต่ประชาชนชาวบ้านชาวช่องฐานรากไปจนถึงนักลงทุน
ว่าผู้ประกอบการรายใหญ่น่าจะทิศทางน่าจะดีขึ้น
น่าจะดีขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นคณะวิเคราะห์นะฮะที่มาวิเคราะห์ให้ฟังในยามเช้าแบบนี้
คุณผู้ชมเราเอาไปปรับใช้ว่าคุณผู้ชมนั้นจะวางแผนเรื่องของการลงทุนอย่างไรต่อไป
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงระยะยาวนะครับแน่นอนเริ่มสดใสมากขึ้น
วันนี้ต้องขอบคุณคุณสินทนันบุญยอดนะครับผู้อำนวยการอาวุโส